บ่ายแบบนี้ดิฉันมีเมนูเด็ดจากลูกทุ่งสุดหล่อคุณเต๋าภูสินมาฝากค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่หากินที่ไหนไม่ได้ในประเทศไทย

ใช่จริงพี่ออนเขาเขียนมาแบบนี้
เพราะเมนูนี้แฟนคลับที่ต่างประเทศเขาจัดให้
ที่บอกว่าหาที่ไทยไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ทำเมืองนอก

ที่ว่านะคะก็คือเหล่าบรรดาอาหารอีสานเรานี่แหละค่ะ

ซึ่งหนุ่มเต๋าก็บอกเป็นภาษาอีสานบอกว่าทุกครั้งที่ไปเนี่ยโอ้ยมันคักอีหลีนะคะ
ขันมีโอกาสไปคอนเสิร์ตแถวยุโรปเนี่ยโอ้โหเซอร์พงเซอร์ไพรส์หลาย
เมนูอาหารไทยนั่นมันเพียบเลย

ตกฝ่าเดี๋ยวคนดู สิรับ บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าว

ส้มตำผักอีตูตำบักฮุง

เออ ฉันไทยอีสานแพ้มีแกงเฮ็ดอีก ชนะ
บางครั้งจะหาเมนูเหล่านี้กินที่เมืองไทย

ส้มตำผักอีตูเห็ด

เห็ดที่ขึ้นตาม ที่ตามอีสานตามป่าอีสาน
อังกฤษก็มีที่ลอนดอนก็ได้กินแกงเห็ดน่ะ
เฮ้ยเราได้กินแกงเห็ดได้ยังไงนี่
เราอยู่ที่สหราชอาณาจักรนะอะไรครับ

อยู่ไสก็แสดงถึงความมีน้ำใจ
แล้วก็นำของหากินยากมาฝากมาตอนเฮ่า

พูดแล้วขนลุกเลยนะฮะ คือเรารู้สึกว่าเขาน่าจะเก็บไว้กินของเขา
เพราะว่าเรากลับมาไทยเราก็ได้กินอยู่เนาะ